เจาะเลือดที่สภากาชาติใหม่ซ้ำเพื่อความชัดเจนร้อยเปอร์เซ็นต์
สองครั้งค่ะครั้งแรกคือวิธีเดียวคือก็เลยหมอก็เลยเจาะใหม่ครั้งที่สองยืนยันทั้งสามวิธีให้ค่ะ
แล้วแต่คือในเมื่อเป็นเคสข่าวแบบนี้เขาก็เลยบอกว่าขอยืนยันให้ทั้งสามวิธีเลย

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ก็ตระเวนอีกวันหนึ่งนะคะสำหรับคุณมณีรัตน์เมื่อวานเพิ่งนั่งคุยกันแล้วก็วันนี้เจ้าตัวเนี่ยนะคะก็ไปตรวจที่สภากาชาดไทยนะคะแล้วก็อย่างที่อธิบายตอนต้นรายการเลยค่ะคือไหนๆเป็นข่าวแล้วก็ตรวจให้เหมือนกับพ้นทุกเปราะเลยเมื่อวานที่คุณหมออธิบายให้เราฟังคุณหมอก็บอกนะคะบอกว่า
มีการตรวจสามรูปแบบใช่ไหมคะอ่ากว่าที่จะยืนยันได้แต่ของคุณมณีรัตน์เนี่ยตอนที่เกิดเหตุตั้งแต่ปีห้าเจ็ดนะคะตอนที่ไปคลอดลูกคนที่สี่เนี่ยก็ไม่ได้ไปตรวจซ้ำแต่ทีนี้ข้อมูลที่ออกมาวันนี้มีการแถลงข่าวนะคะจากสาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยก็อธิบายว่าแม้ว่าคุณมณีรัตน์ถูกเรียกตัวไปจะไม่ได้กลับไป

กว่านะคะ วันนี้ที่เราจะคุยกันมาสองท่าน ท่านหนึ่งก็จะบอกได้ถึงชีวิตตัวเอง อีกท่านหนึ่งจะบอกได้ถึงชีวิตของคุณมณีรัตน์และลูกของคุณมณีรัตน์นะคะ ท่านแรกค่ะคุณมณีรัตน์คงหอมนะคะ ผู้ที่ร้องเรียนเรื่องนี้นะคะ อีกหนึ่งท่าน คือเป็นเพื่อนบ้านด้วยเป็นคนที่เลี้ยงลูกคนนี้ด้วย คนที่สี่เนี่ยแหละ ที่คุณแม่ถูกตรวจพบเรื่องเลือดเนี่ยนะคะ
แต่ว่านอกเหนือจากดีใจมันมันมีความรู้สึกอะไรอีกหรือว่ามีความสับสนว่าเราต้องไปสู้อีกไหมมีใครติดต่อเรามาหรือยังเราต้องพูดยังไงหรือตอนนี้ดีใจอย่างเดียวโล่งใจอย่างเดียวดีใจโล่งใจหมดแล้วค่ะคือไม่ได้คิดกังวลอะไรแล้วไม่กังวลว่าถ้าเอาผลไปยื่นจะมีผลอะไรไหมที่ร้องเรียนเรียกร้องไปจะได้ไม่ได้ยั
ตอนพิสุโลกเสร็จแล้วเนี่ยที่พบว่าเราไม่ได้เป็นนี่ใช่ไหมคะ
แล้วก็ไปตรวจซ้ำตอนต้นเดือนที่แล้วมิถุนายนที่โรงพยาบาลที่คลอดน้อง
ก็ตรวจพบว่าเราไม่ได้เป็นนี่ใช่ไหมคะ
คือสองครั้งนั้นเนี่ยกับวันนี้ที่สภากาชาติความรู้สึกต่างกันไหม
ก็คือวันนี้คือที่สุดแล้วคือวันนี้ก็ยังความรู้สึกที่ดีที่สุดแล้วคือโล่งที่สุดแล้ว
เพราะว่าวันนี้นี่ตรวจคือจะตรวจกี่รอบกี่ครั้งเอาเลยค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยค่ะตอนไปสภากาชาติไทยยังไงทำอะไรให้เขาให้ทำอะไร

คือเมื่อคืนพี่ทนายรณรงค์แกบอกสาวว่าอย่างนี้กล้าตรวจไหม
แกพูดแกก็ถามหนูว่าตรวจเราไปตรวจสภากาชาติอีกรอบกันเลยเพื่อความแน่ใจไปเลย
คือไม่ต้องโต้แย้งกันคือเอาที่สุดของประเทศมันไปเลย
ก็หนูว่าได้ค่ะพี่หนูกล้าหนูก็บอกแกแบบนี้
ก็แกบอกก็พรุ่งนี้เช้าไปกันเลยถ้านั้นเราไปตรวจคือไม่ต้องโต้แย้งกัน

เมื่อเช้าปุ๊บหนูก็ไปก็ทำการทำประวัติอะไรเรียบร้อย

แล้วพอเข้าห้องฟังผลถึงเวลาฟังผลปุ๊บ
หนูก็บอกคุณหมอว่านี่คือหนูเป็นเคสที่ว่ามีข่าวอยู่
แล้วเขาก็ตรวจให้วิธีเดียวแล้วพอคุณหมอรับเรื่องว่าเป็นเคสที่มีข่าวเขาบอก
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวหมอขอตรวจยืนยันให้
ก็ขอตรวจช้ำใหม่อีกครั้งนึง

แล้วก็เขาก็บอกยืนยันให้อีกครั้งหนึ่งเลยก็คือเจาะอีกครั้งหนึ่ง
ก็ทีนี้ก็รอผลเลือด
ทีนี้เขาเจาะยืนยันให้ทั้งสามวิธี
ค่ะ ทั้งสามวิธี
ที่บอกว่ารอบแรกเนี่ยคือการเจาะเลือดครั้งแรกใช่ไหม

ทีนี้พอบอกเขาต้องเจาะเลือดใหม่ใช่ไหม

เจาะใหม่แล้วก็ใช้เลือดหลอดการเจาะครั้งที่สองเนี่ยไปสามวิธีเลย

ตอนที่เขาบอกผลตอนที่เขาบอกผลถามเขาเยอะไหม
ไม่ได้ถามรอบแรกหนูจะบอกว่าคุณหมอบอกผิดว่า เอ้า

ไม่ใช่คุณหมอเกิดพลาดบอกว่าเป็น

นะคะอ๋อคุณหมอพูดผิด พูดผิด
คือหัวใจหนูลงตะตุ่มเลยหนูพูดจริงนี่หนูยังไม่ได้บอกพี่ทนายด้วยซ้ำลงตะตุ่มเลย
แล้วก็เขาบอกเขายื่นใบรับรองแพทย์ให้หนูจริงค่ะหนูยังไม่ได้บอกพี่ทนายเลยว่าเขาพูดผิดแกพูดผิด

แต่เสี้ยววินาทีคุณหมอก็บอกใช่ไหมโทษทีพูดผิดใช่ไหม
ค่ะคือวูบเลยพอแกพูดบอกว่าพูดผิดนั่นคือปุ๊บใจหนูหล่นเลย
คือตอนที่พูดน่ะแต่กระดาษกระดาษตรวจอยู่ในมือหมอนั่นแหละ

พลาด พลาดใช้คำผิด ไหมคะ ใช่ใช่ ใช่ ก็คือแต่ว่าก็เป็น
แต่ว่านาทีที่หมอพูดผิดนั้นปุ๊บใจตกเลย

แล้วก็หมอบอกโทษทีค่ะหมอพูดผิดคือ
แล้วก็คุยกับหมอท่านนี้ใช่ไหมคะว่าเราที่เป็นข่าว
แล้วคุณหมอก็เลยบอกงั้นตรวจอีกที ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ใช่
ซึ่งทั้งหมดเท่ากับเจาะเลือดสองครั้ง
แล้วก็ใช้การตรวจสี่ใช้คำว่าสี่ครั้งเพราะว่า
วิธีครั้งแรกกับอีกสามวิธีครั้งที่สอง
ไม่รู้ว่ามันมีซ้ำกันวิธีหรือเปล่า

คุณหมอพูดอะไรไหมตอนที่ออกมาทั้งหมดสุดท้าย
เจาะสองครั้งตรวจสี่รอบเนี่ยนะคะ

พอรู้ว่าเราเป็นกรณีร้องเรียน เขาก็ไม่ไม่เขาก็พูดเขาก็ คือเขาก็บอกแล้วเขาก็ดีใจด้วยที่ว่ามีผลออก

ต่อไปก็ขอดำเนินชีวิตด้วยความสบายใจ

แล้วคุณสาวถามไหมว่าเอ๊ะต้องเอาลูกมาตรวจอีกไหม
คือไม่ได้ถามเพราะเขาไม่ได้แนะนำอะไร
คุณแม่ไม่เป็นลูกก็คือมันเป็นไปไม่ได้
ซักเรื่องราวของเราก่อนที่จะตรวจ

ตอนครั้งแรกก็คือได้ไปรับรองเพศออกมาเลยคือครั้งเดียว
แต่ว่าพอได้ใบรับรองแพทย์หนูก็บอกหมอ
หมอก็เลยถ้านั้นเดี๋ยวหมอเจาะยืนยันให้เลย
ก็คือเจาะแล้วก็รอผลเลือดใหม่เลยค่ะ
ค่ะตอนตอนที่คุณมณีรัฐเข้าไปคุณหนูจ่ายไปด้วยไหมคะ

คือลูกคนที่สี่เนี่ยนะคะถ้าเราเล่าตามเรื่องข่าวนะคะ
น้องคนที่สี่ของคุณมณีรัฐที่ไปคลอด
แล้วที่มีปัญหาว่าคุณแม่มีเชื้อเอชไอวี

อีท่าไหนคะอยู่ดีไปไปเป็นคุณแม่นมได้ไงคะ

ได้สี่วัน สายสดือไปตกที่เขาเลย ยังไงยังไง เขา
ก็ให้ลูกคนโตของเขาน่ะไป
ตาม ว่ามี
ธุระพี่ก็ไม่รู้หรอกว่าเขาคลอดอะ อ๋อ เอาบ้านอยู่ใกล้กันไหมคะ ไม่ไกล ไม่ไกลกัน

มันไม่ได้อยู่บ้านเนี่ยมันไปขายของเนี่ย

ให้ลูกคนโตไปตามคุณหนูจ่ายแล้วไงต่อคะ
แล้วก็ไปตาม
ป้า แม่บอกให้ไปธุระ

เยี่ยมว่า ถึงกับ

เอาอยู่ดีก็แรงใต้เลยนะ

ถ้าว่าช่วยเลี้ยงเลี้ยงลูกให้แกที่
นายคิด ขาเร่ง วันต่อใดขายโบก
ช่วยเลี้ยงลูกให้หน่อยจะคิดค่าแรงวันละเท่าไหร่ก็บอก

ค่ะ ถึงก็ก็หนังอึ้งอยู่ปากนึง
ที่อึ้งคืออึ้งอะไร อึ้งว่ามันมีลูกมาตั้งแต่เมื่อไหร่หรืออึ้งอะไร
รับแน่ไม่รับแน่อยู่สองใจ

ลูกคนก่อนก่อนนี้ได้เลี้ยงให้ไหมคะ คนนี้เลย เอาแล้วทำไมอยู่ดีไปให้คุณหนูจ่ายเลี้ยงคะ ไม่ ใช่ คือเกเกหลังจากกรีดยางเกก็อยู่

เขาบอกเราบ้างไหมว่าเขาเจอเรื่องอะไรมา

ก็ พอมาถึงปรึกษาแฟนที่บ้าน

อะไรนะ เลี้ยงให้สักพัก อืม เลี้ยงให้สักพัก ค่ะ ถึงบอกว่า
มาส่งเขาก็ไปขายของ ผัวเลี้ยงเลี้ยง
สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบก็คือว่า ตกลง
เขาก็ตกลงเขาเลี้ยงกันเลย

อย่าหวังจะเอาคืน

ตั้งแต่ตอนแรกที่คุณมณีรัฐบอกว่า

เขาป้อนมาแต่บ้านแล้วแหละ
จัดแจงเสร็จแล้วแล้วค่อยมาฝากเลี้ยงเนาะอ่า

เลี้ยงไงแท้เนอะ พออายุสามเดือนก็อ้วนจำหม่ำดูข้าว

ไม่ป่วย ไม่มี ไม่มีอาการอะไรเลย

ตั้งแต่สี่วันเนอะใช่ไหมคะจนกระทั่งถึงตอนนี้

เจอสภาพแวดล้อมยังไงบ้าง

คุณแม่บอกว่าที่ผ่านมามีปัญหามา

ตัวเด็ก เป็นยังไงคะ ก็

ก็เกรงใจมันก็ไม่กล้าเล่นหมากหรอก
เกรงใจคุณหนูจ่ายนะ

เขาเกรงเนี่ยกลัวหนาเขา

ส่วนมากเด็กจะอยู่ที่บ้านมากกว่า
เพราะว่าเหมือนบางบ้านเขาจะรังเกียจ

ตั้งแต่ตอนที่น้องออกจากโรงพยาบาลมาเขาจ่ายยาให้ทั้งแม่และลูกใช่ไหม

คุณมณีรัฐบอกว่าตัวเองไม่กินเลย ไม่กินเลย

รับยามีหนุ่มมีหนุ่มที่ให้ให้ลูกด้วย

เด็กกินนมแม่ไม่ได้ก็ต้องกินนม
แล้วก็นมจากโรงพยาบาลมันต้องช่วยเหลือมา
ที่ที่บอกว่ากินนมแม่ไม่ได้นี่คือคุณหมอแนะนำเหรอคะ คือกินไม่ได้เพราะ
มันต้องติดจากแม่สู่ลูก ใช่ใช่หมายถึงว่าคือเราคือที่จะถามคือว่าคุณหมอเนี่ยแนะนำหรือว่าเรามีความรู้พื้นฐานอยู่แล้ว ไม่ใช่
คุณหมอแนะนำค่ะเขาก็เลยช่วยเหลือทางด้านการนม
เขาก็ต้องให้ไปเอานมทุกเดือน
ในการแถลงข่าวนะคะคุณผู้ชมการแถลงข่าว

ว่าตอนที่ไปคลอดน้องคนที่สี่
ก็คือตรงกันบอกว่าไม่ได้ฝากคันแต่คลอดนะคะ

ทีนี้คำถามคือ

ก็ถามแต่ว่าก็ถามไม่เยอะ

เอาอย่างนี้เดี๋ยวดิฉันขอพักสักครู่

สาธารณสุขจังหวัดถึงเรื่องนี้

วันนี้ก็อยากเข้าสายนะคะแต่ว่าไม่ได้ไม่เป็นไร

ทางนู้นเขามองว่ามันมี
ข้อขัดข้องผิดพลาดประการใด

เป็นผลเชื้อ

นะครับ เมื่อผลบวกเอด

ทางฝ่ายของโรงพยาบาล
ก็จะต้องดำเนินการตามมาตรฐาน

และมาตรฐานของทุกโรงพยาบาล

เมื่อบวกครั้งบวกด้วยวิธี
ดังกล่าวก็จะต้องตรวจ

ไปตรวจด้วยวิธีที่สอง

เขาไปตรวจด้วยวิธีที่สอง

ตรวจวิธีที่สองได้ผลลบ

ผลบวกผลลบครั้งที่สองจากการตรวจ

ก็กำหนดว่าถ้าเกิดผลออกมา

ต้องเอามาตรวจซ้ำ

วิธีที่หนึ่งก็ยังบวกอีก
วิธีที่สองก็ยังลบอีก

วินิจฉัยด้วยข้อ

สรุปว่าเขาจำลูกของเขา

ก็เลยต้องมาเจาะเลือดแบบฉุกเฉินอีก เจาะเลือดฉุกเฉินเจาะเลือดครั้งที่หนึ่งก็บวกอีก เจาะเลือดครั้งที่สองในอันเลือดดังกล่าวนั้นนะ
ก็คือว่าอันนี้มันทิ้งห่างกันเป็นปี มันต้องมาสตาร์ทหนึ่งใหม่
ของการเจาะเลือดเพื่อยืนยันเพราะฉะนั้นเมื่อมันมีบวกครั้งลบครั้งของการเจาะเลือดครั้งนั้น
คนนี้ก็จะโดนสรุปว่าเป็นผู้ป่วยที่ยังสรุปไม่ได้ว่าจะติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อ สรุปไม่ได้
คุณมณีรัฐถ้าฟังจากคุณหมอที่เป็นสาธารณสุขจังหวัดเนี่ย
รู้ไหมคะว่าเลือดของเราถูกเอาไปตรวจสองวิธี

แล้วพอไปคลอดคนที่ห้ารู้ไหมว่าตรวจแบบนี้แล้วมันมีครั้งที่สองที่ออกมาเป็นลบ

คือถ้าฟังจากคุณหมอสาธารณสุขเนี่ยนะคะเท่ากับว่าตอนคลอดลูกคนที่สี่เนี่ย
เขาตรวจเป็นบวกเสร็จเขาตรวจอีกวิธีหนึ่งเป็นลบเนี่ยใช่ไหมคะ
มันเหมือนกันกับตอนคลอดลูกคนที่ห้าที่กลับไปเหมือนเดิมเลย
ครั้งแรกเป็นบวกแล้วถัดมาก็ใช้อีกวิธีหนึ่งก็เป็นลบ
คือมันจะเป็นบวกกับลบอย่างนี้คือเราไม่รู้เลยเหรอว่ามันเกิดเรื่องนี้ขึ้น

แล้วเวลาเวลาคุณมณีรัฐกลับไปที่โรงพยาบาลแบบไปรับยาให้น้องเนี่ยนะคะ
ไม่มีไม่มีโรงพยาบาลแจ้งเหรอ?
ไม่มีค่ะ คือไม่มี
ครั้งแรกมีการนัดเตะครั้งที่สองไม่มีการนัดให้หนูไปเจาะเลือดซ้ำนะคะ
ครั้งแรกที่นัดเนี่ยคือนัดก่อนที่เราจะออกจากคลอดใช่ไหม
ใช่ค่ะออกจากคลอดออกจากก่อนจะออกจากโรงพยาบาลเขานัดประมาณหนึ่งเดือน
หลังจากออกจากโรงพยาบาลเขานัดหนูให้ไปตรวจ
หนูไม่ได้ตรวจแต่ครั้งที่หนูคลอดครั้งที่สองเขาไม่ได้นัดหนู

นัดนัดแต่ว่าไปตรวจหลังคลอดแต่ไม่ได้นัดหนูไปเจาะเลือด
แต่เอาเป็นว่าเราไม่รู้เลยว่าการตรวจ

ตรวจแบบแรกเป็นบวกตรวจแบบที่สองเป็นลบ

อีกตอนคลอดลูกคนที่ห้าว่าครั้งแรกเป็นบวกครั้งที่สองเป็นลบ

คุณมณีรัตน์เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์บ่อยเหรอคะ

ก็ไม่ได้ปิดโทรศัพท์หนูก็ปกติแต่ว่าถ้าการติดต่อหนูติดต่อไม่ได้
เพราะว่าหนูพอรู้มีเรื่องครั้งที่สองครั้งแรกหนูยังอยู่ครั้งที่สองหนูจะไม่ค่อยอยู่ที่พื้นที่แล้วหนู

มีทางโรงพยาบาลพยายามโทรเข้ามาหาบ้างไหม ไม่เคย
ไม่เคยได้จากทางโรงพยาบาล มีหนังสือก็ไม่เคยมาที่บ้านนะคะ
ถ้ามาที่บ้านพ่อแม่หนูต้องบอกมีหนังสือบอกว่าให้หนูไปที่โรงพยาบาลถ้ามีหนังสือพ่อแม่หนูต้องรู้
เอาเท่าที่ก่อนที่จะมาร้องสื่อหรือว่าให้ทนายรณรงค์ช่วยเนี่ยนะคะคุณมณีรัตน์ได้ ไม่เคยได้โทรศัพท์จากโรงพยาบาลเลยใช่ไหม

ได้รับโทรศัพท์ของโรงพยาบาลจากตัวลูกเราไหมคะเรื่องของตัวลูกเราไม่มี มีเอกสารอะไรส่งมาที่บ้านไหม ไม่เคย
ถ้ามีพ่อแม่หนูต้องบอกแต่ไม่เคยมีเอกสาร
เพราะฉะนั้นเชื่อว่าไม่มีขอใช้คำนี้ก่อนเชื่อว่าไม่มี
ทีนี้ตั้งแต่เป็นข่าวแล้วก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลแห่งนี้เนี่ย
ตั้งแต่ต้นเดือนที่แล้วคือต้นเดือนมิถุนายนเจ็ดมิถุนายนอ่า
โรงพยาบาลติดต่อเราไหมคะ เช่นพอเราไปตรวจกับเขาเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เขาก็ให้ใบรับรองแพทย์มาเลย ผลตรวจ ให้มาว่า ใช่ใช่เห็น อ่า ใช่ใช่เดี๋ยวเห็น ไอ้ตัว
ตัวที่มีการพูดถึงเรื่องเงินทดแทนอะไรด้วยใช่ไหมคะ
ที่มีตัวเลขห้าหมื่นนั่นแหละที่เราคุยกันเมื่อวาน
แต่ว่าไม่ไม่เคยได้โทรศัพท์จากโรงพยาบาล ไม่เคยค่ะ
ไม่ได้รับเอกสารอื่นส่งตามมาที่บ้านมีไหม
มีแต่เอกสารเนี่ยค่ะเอกสารที่เงินห้าหมื่น
ตอนเป็นข่าวมีโรงพยาบาลติดต่อกลับมา

ก็เขาบอกว่าหนูกลับใต้แล้วกลับพิศนุโลกแล้ว

แล้วหนูก็ไม่ได้คุยกับเขาว่าเขาโทรมาเรื่องอะไร
แต่ว่าก็หลังจากเป็นข่าวแล้วเขาถึงจะโทรมา

ทีนี้ตอนที่ไปตรวจกับโรงพยาบาลเมื่อต้นเดือนที่แล้วเนี่ยนะคะ
คือโรงพยาบาลต้องรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณมณีรัตน์ใช่ไหมคะมีการอธิบายเหมือน

ก็มีเขาบอกว่าหนูไม่ไปตามนัด
แล้วเขาบอกไหมว่าตรวจครั้งแรกเป็นบวกแต่ครั้งที่สองเป็นลบ

ไม่ได้ชัดเจนแบบนี้ค่ะไม่ได้ชัดเจนแบบนี้
แล้วตอนนั้นที่คุยกันอธิบายแล้วเราเข้าใจว่าอะไรคะ?
เขาบอกว่าหนูไม่ติดตามผลแต่ว่าเขาก็ช่วยเหลือแบบนั้นเขาเขาบอกเขาช่วยเหลือได้แค่นั้น หนูก็ บอกครั้งที่สองก็เหมือนกันเหรอหนูก็ไปพูดเขาก็บอกใช่ก็หนูเดี๋ยวนะ คือแสดงว่า
ก็สรุปว่าโรงพยาบาลทุ่งสงศ์ตรวจทั้งสองครั้งใช่
แล้วทำไมหนูไปตรวจพิศนุโลกทำไมถึงไม่ใช่

ตอนที่ไปตรวจกับโรงพยาบาล ต้นเดือนมิถุนายนเนี่ยนะคะ
คือไม่ได้รู้เรื่องราวเลยว่าตอนคลอดลูกคนที่สี่เกิดอะไร
คนที่ห้าเกิดอะไรว่าแบบผลมันไม่เหมือนกัน

บอกแค่ว่าหนูไม่ได้ฝากคันไปตรวจแล้วก็
เขาบอกว่าหนูไม่ติดไม่ตามผลมาตรวจรอบสองแค่นั้น
เขาไม่ได้บอกหนูว่าครั้งแรกเป็นบวกครั้งสองเป็นลบ

เขาเท่าจะบอกว่าครั้งที่หนึ่งหนูตรวจเลือดแล้วก็
ก็ผลเป็นบวกแล้วก็หนูไม่ตามผลครั้งที่สองแค่นั้น
แต่เขาไม่ได้บอกหนูว่าเป็นบวกแล้วก็เป็นลบเหมือนที่เขาอธิบาย
แล้วตอนที่ไปตรวจต้นเดือนมิถุนายนนะคะที่เพิ่งจะผ่านมาเนี่ย
ได้ถามเขาไหมว่าใช้วิธีเดียวกันกับตอนที่เราคลอดลูกคนที่สี่ที่ห้าไหม
ไม่ได้ถามแต่ว่าตอนไปตรวจมิถุนาเขาตรวจทั้งสามวิธีให้หนู
แต่ว่าเขาบอกว่าผลเลือดหนูยังไม่ปกติ
แล้วเขาผอโรงพยาบาลทุ่งสงศ์แกแกดีนะคะ
แกสั่งตรงมาเลยโทรไปจากโทรโทรสั่งตรงพยาบาลที่เจาะเลือดหนูบอกว่า
ถ้าผลเลือดหนูยังไม่ปกติให้เอาผลเลือดให้เอาเลือดหนูส่งไปโรงพยาบาลมหาราช
แล้วก็ดูว่าให้โรงพยาบาลมหาราชเจาะตรวจเลือด กับน้ำยาตรวจที่ดีที่สุดในประเทศให้

หนูให้เขาตามผลไปถึงโรงพยาบาลพิศนุโลกว่าเขาใช้น้ำยายี่ห้ออะไร
จะได้ตามผลกันถูกจะได้ตรวจกันถูก
ตกลงแล้ววันนั้นเขาไม่ได้ให้เขาไม่ได้ให้ใบรับรองแพทย์หนูมาโรงพยาบาลทุ่งสง
ให้หนูไปอีกวันหนึ่งเพราะโรงพยาบาลมหาราชยืนยันจากโรงพยาบาลมหาราชว่าหนูไม่มีเชื้อเอชไอวี
เขาถึงออกใบรับรองแพทย์ให้หนู

ใช่ค่ะขนาดสามครั้งวันนั้นเขาจะเอาไปรับรองแพทย์ให้หนูแล้วเขาเอากลับแล้วก็ออกใหม่ให้อีกวันหนึ่ง
เท่ากับว่าคือที่ที่ทางโรงพยาบาลทุ่งสงศ์บอกว่ายังไม่ปกติเนี่ยแต่ยังไม่ได้บอกว่าเป็นยังไงใช่ไหม

ไม่ได้บอกว่าผลคืออะไรแต่บอกแค่ไม่ปกติ

หาราชยืนยันกลับมาถึงได้ใบรับรองจากทุ่งสงศ
เอ๋
เจ็ดมิถุนาครั้งล่าสุดนี่เลยค่ะ
คือที่ฉันกำลังจะถามว่าทางโรงพยาบาลได้มีคำอธิบายไหมคะว่าเอ๊ะทำไมมันมีปัญหาแล้ว
วันนี้รู้ไหมว่ามีคนอื่นมีปัญหาเหมือนเหมือนเรา
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าพยาบาลที่พาหนูไปเจาะหรือว่าดำเนินการหนูไม่ได้ว่าจะนู่นนะคะ
เขาเป็นคนบอกหนูเองว่ามันอยู่ความผิดพลาดอยู่ที่แผ่นตรวจเขาบอกว่าเลือดในโปรตีนในเลือดของแต่ละคนไม่เท่ากัน
เขาบอกว่ามีความผิดพลาดอยู่ที่แผ่นตรวจเขาบอกว่าเมื่อปีที่แล้วก่อนเขาทำเรื่องจะขอซื้อแผ่นตรวจยี่ห้อเดียวกับมหาราช
โรงพยาบาลมหาราชแต่ก็บอกว่าไม่ผ่านแต่ว่าปีนี้มีเรื่องเหตุการณ์แบบนี้คงน่าจะผ่านแล้ว เขาบอกหนูมาแบบนี้ค่ะ
จริงๆเราอยากได้คุยกันกับสาธารณสุขจังหวัดนะคะหรืออาจจะเป็นผู้บริหารของโรงพยาบาลทุ่งสงซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่อยู่ในข่าวนะคะไม่เป็นไร เดี๋ยว เดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกับคุณหมออีกหนึ่งท่านเกี่ยวกับความรู้ว่าเอ๊ะถ้าเกิดในกรณีแบบนี้วิธีปฏิบัติของโรงพยาบาลทำถูกแล้วหรือ
ไม่นะคะที่ต้องให้ยากับตัวเด็กไปอ้าวแล้วแม่เด็กล่ะอะแล้ววิธีการปฏิบัติตัวของแม่เด็กถ้าแม่เด็กไม่ได้มาตรวจซ้ำแล้วมันจะมีผลอะไรกันบ้างไหมเดี๋ยวมาคุยกับคุณหมออีกหนึ่งท่านค่ะ
คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะคะศาสตราจารย์แพทย์หญิง
กุลกัญญาโชคภัยบุญกิจค่ะ

สวัสดีค่ะคุณจอมขวัญสวัสดีค่ะ ค่ะคุณหมอ
คุณหมอได้ตามข่าวนี้อยู่บ้างแล้วใช่ไหมคะ
พอจะรู้คร่าวแต่ยังคือพอดีรายละเอียดเกี่ยวกับทางการแพทย์
ของตัวตัวผู้เสียหายนะคะ
คุณหมองั้นขอถามความรู้พื้นฐานก่อนเลยนะคะ

แต่ว่าความรู้พื้นฐานคือในกรณีถ้าคุณแม่ที่ตั้งคัน
คืออย่างนี้ค่ะต้องเรียนว่า
สิ่งที่เราตรวจได้คือเลือดบวก
ความเป็นเลือดบวกของแม่เนี่ยมันเป็นการตรวจทางน้ำเหลือง
เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำเหลืองความเป็นเลือดบวกของแม่จะผ่านไปยังลูก
แต่ตัวเชื้ออาจจะผ่านไปหรือไม่ผ่านไปก็ได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กทุกคนที่คลอดจากคุณแม่ที่เลือดบวก

แต่จะบวกจนกระทั่งอายุประมาณขวบครึ่งถึงสองขวบ
เด็กที่ติดเชื้อคุณแม่ก็จะบวกต่อไปจนกระทั่งโต
ส่วนเด็กที่ไม่ติดเชื้อจากคุณแม่เลือดก็จะกลายเป็นลบ
หลังอายุขวบครึ่งถึงสองขวบค่ะ เอ๊ะทำไม
ทำไมถึงทิ้งช่วงประมาณปีกว่าคะคุณหมอ
เพราะว่าเลือดความเป็นเลือดบวกของคุณแม่เนี่ยคือ
ที่เราเรียกว่าปฏิกิริยาทางน้ำเหลืองของร่างกาย
เวลาที่เราเนี่ยติดเชื้ออะไรสักอย่างหนึ่ง

ทำให้เวลาเราทดสอบแล้วเราก็อุ๊ยมันมีภูมิต้านทานขึ้นมา
ก็เป็นเลือดบวกแต่เพราะเอิญว่าไวรัสเนี่ย
ตัวนี้มันเก่งมีภูมิต้านทานทางน้ำเหลืองก็จริง
แต่ปราบไอ้ภูมิอันนี้เป็นภูมิที่ไม่ได้เรื่องปราบไวรัสไม่ได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกว่าเพียงแต่บอกเป็นเป็นให้เรารู้
เป็นสัญลักษณ์ให้เรารู้ว่ามีการติดเชื้อเกิดขึ้น คราวนี้ไอ้น้ำเหลืองเนี่ย
ความเป็นเลือดบวกอันนี้ค่ะมันจะผ่านรกผ่านสายสดือผ่านรกนะคะ
คิดคิดง่ายง่ายนะคะไปยังลูก และและมันอันนี้มันเป็นอ่า ค่ะ
สารทางน้ำเหลืองซึ่งโดยปกติแม่ก็จะส่งสารทางน้ำเหลืองอย่างเงี้ยค่ะ
ไปให้ลูก ซึ่งเป็นปกติแล้วเพื่อปกป้องทารกน้อย
ในวัยที่เขายังสร้างเองไม่ได้ ทำให้เด็กๆเนี่ยค่ะ ค่ะ
ไม่ติดเชื้อง่ายเพราะว่าได้ของแม่ไปอืม
เพราะฉะนั้นก็จะได้ความความบวกอันเนี้ยไปด้วย คราวนี้พอ
อันนี้มันก็จะมี half life พอสักประมาณเนี่ยค่ะขวบครึ่งถึงสองขวบเนี่ยค่ะ
มันมันจะค่อยๆจางหายไปและกลายเป็นลบในที่สุด
คือคือหมายว่ามันจะหายไปจนตรวจไม่ได้พอตรวจไม่ได้ก็คือผลเลือดเป็นลบ
ยกเว้นว่าเด็กคนนั้นติดเชื้อจากคุณแม่ด้วย ร่างกายของตัวเด็กเองก็จะเริ่มสร้าง
ภูมิก็คือเป็นสารทางน้ำเหลืองเนี่ยค่ะ ตอบสนองต่อการติดเชื้อ
คราวนี้ความเป็นบวกที่เกิดขึ้นก็จะเป็นบวกจากตัวเด็กเองละไม่ใช่ของคุณแม่ละ
เราก็จะเห็นว่าโอ้บวกนะตรวจทางน้ำเหลืองมันยังบวกตลอด
แม้ว่าจะอายุเกินหนึ่งขวบครึ่งหรือสองขวบค่ะ กรณีที่เด็กติดเชื้อนะคะ
ถ้าเด็กไม่ติดเชื้อพอเลยขวบครึ่งสองขวบเนี่ยความเป็นบวกจะหายไป
ก็จะจางหายไปก็ก็กลายเป็นลบค่ะ ดังนั้นในเด็ก คุณหมอคะถ้า
เชิญเชิญคุณหมอค่ะ เชิญเชิญเชิญท่านค่ะ ถ้าเรา ค่ะ ในเด็กเล็ก
ถ้าหากว่าเราจะดูว่าเขาเลือดบวกอย่างเดียวก็จะไม่ได้ละ
เราจึงต้องตรวจหาตัวไวรัสเลย เพื่อจะบอกว่าเขาว่าติดเชื้อหรือเปล่า
คือเท่ากับว่าเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวตามปกติแล้วเนี่ยนะคะถ้าสมมุติ
แม่เขาฝากครรภ์เนี่ยแล้วคุณแม่เขามีเนี่ยคือระหว่างฝากครรภ์เนี่ยก็อาจจะมีการป้องกันเด็กที่ยังเติบโตอยู่ในครรภ์คุณแม่ได้ด้วยถูกไหมคะ ถูกต้องสิ่งที่เป็นข้อผิดพลาดก็คือการไม่ฝากครรภ์ ถ้าหากว่าเรารีบมาฝากครรภ์แล้วเรารู้ว่าเลือดเราบวกแล้วแสดงเป็นเครื่องหมายว่าเราติดเชื้อละ เราจะต้องรีบปกป้องลูกน้อยในครรภ์เราทันทีคุณหมอ
ทุกคนจะเริ่มให้ยาต้านไวรัสทันที จะปลอดภัย นะคะคราวนี้ถ้าเราไม่ได้ให้ยาต้านไวรัสลูกเราจะมีความเสี่ยง ประมาณหนึ่งในสี่ของเด็ก ที่อยู่ในท้องของคุณแม่ที่ติดเชื้อแล้วไม่ได้รับการรักษาใดๆเนี่ยประมาณหนึ่งในสี่เนี่ยเด็กจะติดเชื้อ ค่ะ อ๋อ อันนี้เรา พูดในกรณีถ้าแม่ฝากครรภ์ ค่ะ

เราจะต้องรีบปกป้องลูกน้อยในคันเราทันทีคุณหมอทุกคนจะเริ่มให้ยาต้านไวรัสทันที

รีบให้ยาลูกน้อยทันทีเพราะว่าอย่างน้อยไม่ได้แม่ไม่ได้ป้องกันระหว่างตั้งครรภ์ แม่อาจจะได้รับยาระหว่างคลอดกำลังเบ่งคลอดหมอก็เริ่มให้ยาละให้ยาต้านไวรัสนะคะเพื่อปกป้องลูกแล้วก็ให้ยาในลูกเพราะฉะนั้นการได้ไม่สมบูรณ์เนี่ยโอกาสที่ลูกจะติดเชื้อเนี่ยก็อาจจะประมาณสักสิบกว่ายี่สิบเปอร์เซ็นต์

ถ้าแม่เป็นค่ะ ก็คือลดจาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เหลือสักสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยลดไปได้นิดนึง
เพราะฉะนั้นการได้ยาเนี่ยมีการได้ยาเนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยที่ไปกำหนดโอกาสว่าเด็กจะติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อจากแม่ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยค่ะแล้วก็ต้องให้สามส่วนตั้งแต่ตอนแม่ท้องระหว่างคลอดและให้ในตัวลูก
แต่ถ้าแม่ไม่ได้มาฝากท้องเลยก็ไม่ได้มีโอกาสให้ในช่วงระหว่างตั้งครรภ์
ก็จะไปให้ทันทีที่เจอหน้าหมอก็คือระหว่างคลอดและให้ในทารก
เพื่อจะปกป้องทารกให้มากที่สุดเท่าที่จะปกป้องได้
ตรวจลูกเป็นระยะระยะเราก็จะบอกได้ว่าโอ้น้องน่าจะติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อ
บอกได้ตั้งแต่อายุแค่ไม่กี่เดือนแต่เท่าที่หมอทราบเนี่ย
ตอนที่คุณแม่คลอดน้อง ท้องที่ห้าเนี่ยคุณแม่ก็ไม่ได้พาน้องมาติดตาม

เข้าใจว่าคุณหมอท่านให้ยา หลังคลอดแก่น้องเพื่อจะปกป้องน้องให้ดีที่สุด
ซึ่งการให้ยาหลังคลอดอย่างนี้เราให้แค่ประมาณ สี่ถึงหก สัปดาห์เท่านั้น
หลังจากนั้นก็ต้องลุ้นต่อว่าน้องจะติดเชื้อหรือเปล่า
แต่เข้าใจว่าคุณหมอเด็กเนี่ยจะเห็นน้องอีกทีนึงตอนน้องอายุขวบกว่าแล้วค่ะ
ซึ่งพบว่าน้องไม่ติดเชื้อซึ่งตอนนั้นก็ ดูจากผลผลเลือดนะคะ
ก็พบว่าเลือดเป็นลบเรียบร้อยแล้วแต่ตอนนั้นก็คือขวบครึ่งไปแล้วค่ะ อ๋อเอ๊ะคุณ
คุณหมอคะอันนี้ถามเป็นความรู้นะคะว่าสมมุติฉันขออนุญาตอ้างอิงกรณีคุณมณีรัตน์นะคะ
ในกรณีของข่าวเนี่ยนะคะถ้าสมมุตินะคะถ้าสมมุติคุณแม่ มีเลือดบวกจริงนะคะ
คุณแม่มีเลือดบวกจริงคลอดเสร็จแล้วแม่ไม่กินยาต้านไวรัส
แต่ลูกน่ะกินอันนี้ถ้าตามเรื่องราวคุณมณีรัฐตามข่าวนะคะ
คำถามคือยังไงแม่ก็ยังให้นมลูกไม่ได้อยู่ดีถูกไหมคะ

สูงกว่าประเทศทางแอฟริกามาก
ทางแอฟริกาเนี่ยเขาจะให้ลูกกินนมแม่
เพราะว่าทั้งทั้งที่แม่ติดเชื้อนะคะ เพราะว่าเขาไม่มีน้ำสะอาด
ดังนั้นเนี่ยถ้าให้ลูกกินนมผงเนี่ยนะคะเงินก็ไม่มีเงินซื้อบอกว่า
จากการติดเชื้อจากการขาดอาหารนะคะ มากกว่าเด็กที่กินนมแม่นะคะ
ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงที่กินถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ย เขาก็เลยให้กินนมแม่ ค่ะ
เพราะเขาถือว่าตายจากขาดอาหารตายจากติดเชื้อเนี่ยสูงกว่า
แต่ในประเทศไทยเราไม่ใช่อย่างนั้นของเรามีน้ำสะอาดมีนมฟรี
กระทรวงสาธารณสุขให้นมนมผงนะคะฟรีกับเด็กที่คุณแม่เลือดบวกค่ะ
ตั้งถึงอายุสิบแปด ไทยนะ มีน้ำสะอาด
เพราะฉะนั้นเนี่ย พวกเรา หมอทุกคนในประเทศไทยลงความเห็นว่าไม่เสี่ยงก็เลยไม่ให้กินนมแม่ เพราะเรามีนมผงให้ฟรีค่ะ ค่ะ ค่ะ

แล้วคุณแม่ก็กินยาต้านไวรัสและน้องก็กินยาต้านไวรัส
คำถามคือคุณแม่ที่กินยาต้านไวรัสเนี่ยสามารถให้นมลูกได้ไหมคะ
ไม่แนะนำค่ะแม้ว่าความเสี่ยงจะลดลงมากก็ตาม
เพราะว่าคุณแม่กินยาต้านไวรัสไวรัสในตัวแม่ก็ลดลง
โอกาสที่ไวรัสจะออกทางน้ำนมก็ลดลง
แต่ก็ไม่แนะนำเพราะว่ามันไม่เป็นศูนย์ค่ะ
เรามีเคสรายงานว่านะคะอันนี้ต่างประเทศนะไม่ใช่ประเทศไทย
ว่ากินยาต้านไวรัสอย่างดีจนไวรัสไม่พบเชื้อให้
แม่ให้ลูกกินนมปรากฏว่าลูกติด ติดช่วงกินนม
ติดจากน้ำนมแม่คือลูกสามารถติดได้ตั้งแต่ในท้อง
ติดระหว่างคลอดติดจากการกินนมแม่ ค่ะ
อาจารย์คะในกรณีอันนี้อีกประเด็นนึงเลยนะคะ
แต่ว่ากินยาต้านไวรัสอย่างเช่นในกรณีข่าว
คือลูกเนี่ยไม่ได้เป็นแต่ก็กินยาต้านไวรัสตามคำแนะนำเนี่ยนะคะ
มันมีผลข้างเคียงของเด็กที่ไม่ได้เป็นแต่กินยาต้านไวรัสไหมคะ
ยาทุกตัวค่ะมีฤทธิ์ข้างเคียงบ้างนะคะ
แต่ภาพรวมแล้วปลอดภัยฤทธิ์ข้างเคียงก็เป็นข้างเคียงที่ไม่มาก
และจัดการได้นะคะ รักษาได้
คราวนี้ หมอก็เรียนว่ายาที่ ตามข่าวเนี่ยที่ลูกได้รับเนี่ย
ถ้าหมอเข้าใจไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นเพียงยาที่ให้ แรกเกิดหนึ่งเดือน
จนกระทั่งน้องอายุประมาณ สี่ถึงหก สัปดาห์นะคะ
เป็นยาเพื่อป้องกันสุดโต่งเพื่อไม่ให้ลูกติด
เป็นยาสุดไม่ใช่สุดโต่งขอโทษค่ะใช้คำพูดแบบเป็นเต็มที่เป็นยาที่จะป้องกันเต็มที่ไม่ให้ลูกติดเชื้อ

ยาที่ให้อันนี้ถือว่ามีความจำเป็นค่ะมีข้อบ่งชี้
พอให้แล้วประมาณสี่ถึงหกสัปดาห์เราจะให้หยุด
หลังจากนั้นเราจะติดตามเด็กนะคะว่าเด็กเนี่ยหลังจากได้ยาแล้ว

ให้ยาทั้งแม่ให้ยาทั้งลูกแล้วเนี่ย เด็กยังติดคุกไหม ค่ะ
เพราะว่าขนาดให้เต็มที่ก็ยังติดได้ประมาณหนึ่งเปอร์เซ็นต์

ทุกประเด็นที่มาประกบกับประเด็นที่เป็นข่าวนะคะ
ยังไงถ้ามีประเด็นเอียดจะได้รบกวนอาจารย์อีกนะคะ

อยากฟังนิดนึงว่าเมื่อพวกเราเนี่ยใครก็ตามนะคะ
อย่าตกใจอย่าขวัญเสียนะคะ
รีบไปพบแพทย์นะคะรีบกินยายิ่งคนท้องด้วยนะคะ

อย่างกรณีเป็นข่าวเนี่ยหมอก็รู้สึกกังวลใจมาก
เพราะว่าไม่ฝากท้องถึงสามท้องนะคะ
หากว่าเป็นการติดเชื้อจริงเนี่ย
เท่ากับเป็นการพลาดโอกาสในการปกป้องลูกน้อยในคันอย่างมากเลย

เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งรู้ว่าตั้งแต่ท้องที่สี่ว่าตัวเองติดเชื้อ
ฝากแต่เนิ่นๆเลยค่ะท้องที่ หกต้องรีบไปฝากเลยลูกก็จะปลอดภัยนะคะ ปัจจุบันยาดีมากและฟรีด้วยค่ะ อืมเข้าใจค่ะได้ค่ะอาจารย์ขอบ

แต่อันนี้คือของเราเนี่ยปลอดแล้วเรียบร้อยสำหรับประเด็นค้างคาใจ

ถ้าคุณแม่ยังแข็งแรงแล้วคุณแม่จะวางแผนมีน้องอีก

ไม่แล้วค่ะพอดีพอดีตัดเนื้องอกไปด้วย
ค่ะส่วนเรื่องที่จะไปคุยกับโรงพยาบาลยังไม่ได้นัด ยังไม่

ส่วนเรื่องค่าเยียวยาจะเท่าไหร่ตกลงสรุปได้ยังคะ

ใช่ไหมคะแต่ว่าเดี๋ยวจะกลับบ้านหาลูกแล้ว
เราก็กลับหาลูกเราเขาก็กลับหาลูกเรานะ

ยังไงก็ยินดีด้วยเบื้องต้นนะคะแต่ยังไงรักษาสุขภาพ ค่ะ